เมื่อสักครู่นะครับทีมงานของเราก็ติดต่อคุณพ่อได้แล้วนะครับ

ครับตอนนี้อยู่ในรายการแล้วนะครับโอ้อันนี้สดๆวิดีโอคอล

อันนี้รถน้ำสนามอยู่ใช่ไหมครับเนี่ย
รถสนามสนามย่าจริงอยู่ครับ

ครับเย็นเสมอครับเย็น
อ่าเย็นเสมออยู่แล้วไม่งั้นไม่รับโทรศัพท์แล้วพ่อนะ

คุณพ่อคำถามแรกก่อนเลยคุยกับเจล่าสุดเมื่อวานได้คุยหรือเปล่าครับ

ไม่ได้ยังไม่ได้คุยกับเจเลยตั้งแต่ไปส่งหนามบินก็เขาจะคุยกับแม่เขาตลอด

พ่อไม่ค่อยไม่ได้ไม่ได้คุยเลย

คุณพ่อทราบจากเจก่อนหรือว่าทราบมาจากกระแสข่าวคะ
ไม่ทราบก็เพิ่งก็เพิ่งรู้จากที่เมย์เขาเขาเขาเขาเปิดตัวครับ
เมื่อตอนเที่ยงนี้เองก็เลยมีคนโทรมาเยอะมาก
ก็เลยตามดูไอจีว่าเออเมเมเมเมเมเปิดตัวอย่างนี้แล้วเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยครับผม อ๋อครับ
คราวนี้เรื่องของสภาพจิตใจคุณพ่อก็น่าจะต้องผ่าน
แต่ว่าเจช่วงนี้ก็กำลังต้องไปพิสูจน์ตัวเอง

วันนี้จะมีโอกาสถ้าคุยกับลูก
ครับแล้วเจก็เห็นเขาวีดีโอคอลกับแม่
เห็นแม่บอกว่าตอนนี้เจก็เอ่อตอนนี้ซัปโปโล
ซื้อกลางมาเยอะมากต้องแข่งขันกันเจก็เอ่อครับ
ต้องแย่งตำแหน่งตัวจริงในนั้นด้วยเห็นเขาคุยกับแม่เขานะ
ครับวันนี้วันนี้ถ้าต้องคุยกับลูกแน่นะครับผมว่า
คุณพ่อจะบอกอะไรกับลูกไหมครับกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งวันเกี่ยวกับข่าวที่บ้านเราเนี่ยครับ
ก็มันก็ต้องเป็นไปตามวิถีทางตอนนี้พ่อยังไม่เจอแม่เจเลยนะ
เพราะพ่อพ่อไม่ได้นอนที่สนามนอนที่บ้านแล้วก็เข้ามาเมื่อประมาณบ่าย
บ่ายโมงแม่เจออกไปธุระข้างนอกก็ยังไม่ได้เจอยังไม่ได้คุยกันเลยว่า
เออเมย์ให้สัมภาษณ์งั้นไปแล้วแล้วมันยังไงกันก็ยังต้องคุยกันอยู่
แสดงว่าคุณพ่อยังไม่ได้อ่านยังไม่ได้อ่านข่าวของไทยรัฐออนไลน์ใช่ไหมครับ
ข่าวแต่ว่ายังไม่ได้เจอแม่เจเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น

คือก็ยังไม่ทราบคืออย่างนี้หมายความว่าคุณพ่อก็ยังไม่ได้ทราบด้วยว่า
ทางฝั่งของเจเองเป็นอย่างไรทางฝั่งของเมย์เองเป็นยังไงทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นะวันนี้
ครับก็ด้วยด้วยด้วยด้วยที่ว่าก็ยังไม่ได้คุยกับแม่เจเลย ยังไม่ได้คุยกับเจเลยว่าเออมันมันมันมันสรุปมันออกมาแบบนี้ใช่ไหมหรือยังไง
เพราะพ่อจะไม่ค่อยยุ่งเรื่องส่วนตัวก็มันเป็นเรื่องความรักแต่ว่าทางแม่เจเขาจะเป็นคนตัดสินใจประมาณนี้
ก็ยังไม่ได้คุยกับแม่เจต้องคุยคุยกับแม่เจจริง
แล้วมีกระแสข่าวออกมาแบบนี้คุณพ่อกังวลเกี่ยวกับสภาพจิตใจของเจรวมถึงผลงานที่ตั้งเป้าไว้ไหมคะ ครับผม
ก็คิดว่าเขามันต้องผ่านไปให้ได้ เพราะว่าเราก็ เจอสภาพกดดันอย่างนี้มาตั้งแต่เด็ก ๆ ตั้งแต่เปิดตัวเปิดอะไรกันเจก็เจอมาใครก็ว่าจะฟอร์มตกฟอร์มอะไรก็ไม่ก็ไม่ ครับ
เขาก็พิสูจน์ให้ได้ว่าพิสูจน์แล้วว่าเขาก็ก้าวผ่านจุดนั้นมาได้ครับผม ครับแต่ก็ต้องให้กำลังใจกันทั้งทั้งสองคนนะครับว่ามันมันมันเกิดอะไรขึ้น โดยที่ว่าเดี๋ยวต้องคุยกันอีกทีคุยกันอีกทีหนึ่ง ครับ ใช่
งั้นแสดงแสดงว่าถ้าเกิดว่าทั้งสองคนปรับความเข้าใจกันได้กลับมาคุยกันคบกันเหมือนเดิมคุณพ่อก็ไม่ได้ขัดข้องอยู่แล้วถูกไหมครับ
ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่าเรื่องนี้เขาก็ตอนคบกันเขาอ่า
เขาก็เป็นคนที่สารสัมพันธ์กันมาก่อน
ที่เราจะมาบอกเราว่าเขาเขาคบกัน ครับ

หนูรักพ่อนะเขาก็ซื้อให้ผมเครื่องหนึ่ง

ก็จะเห็นว่าทั้งครอบครัวทั้งทางคุณเมย์เอง

ฟังอย่างจากที่คุณพ่อเล่าเมื่อสักครู่นี้ก็

เดี๋ยวต้องคุยกับแม่เจอีกทีว่ามันว่าว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ภายในส่วนตัวทั้งครอบครัวแล้วก็ทางทางลูกมาก

ก็เดี๋ยวจะคุยหลังจากที่วางสายเนี่ย
เดี๋ยวแม่เจ๊คง เข้ามามืดๆกิน อ่า ครับ

โอ้โห อย่างนี้แสดงว่าทุกคนต้องต้อง ติดตามเรื่องนี้แน่นะครับคุณพ่อก็ว่ามันเกิดอะไร

แล้วก็แฟนของเจก็เป็นดาราด้วย
ต่อไปแล้วก็ให้กำลังใจทั้งสองคน

มันก็เป็นวิถีทางของดวงชะตานะ
พ่อพ่อเชื่อในเรื่องนี้นะครับ
เป็นได้หมดนะครับถ้ามันครับผม

ที่ที่ชื่นชอบเจและติดตามผลงานเจอยู่ไหมคะ

ก็เป็นกำลังใจกันต่อไป
เรื่องเรื่องอย่างนี้มันก็เกิดได้ทุกคนแหละ

แต่ว่าณตอนนี้ก็ยังไม่ได้คุยอะไรกับเจ

ก็ยังไม่ได้คุยก็เดี๋ยวจะขอคุยกัน

โอเค ขอบคุณคุณพ่อมากเลยนะครับที่ให้เกียรติกับรายการนะครับโอเคค่ะค่ะ

ครับ สวัสดีครับ สวัสดีจ้า
เท่าที่ฟังก็ไม่น่าจะดูมีปัญหาเรื่องครอบ

เห็นไหมล่ะนะครับไม่ได้มีประเด็นอะไรมากมาย

ของกีฬาเนี่ยเราก็ถามไปแล้ว
ไปถึงตัวนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
นายกสมยศนะครับพลตรวจ

ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่หมดเลยนะครับ

ไปลองฟังเสียงนายกกันดูค่ะ
ผมเชื่อว่าทุกคนคงไม่เข้าใจดี

แต่ถ้าเป็นผมนะครับ
ก็อยากจะบอกทั้งเจทั้งเมย์ว่า
การรักกัน มันไม่ง่าย

เพราะฉะนั้นอะไรที่สร้างกันมา
ถ้ามัน สามารถที่จะทำให้มัน ยืนยาวต่อเนื่อง
ก็ขออวยพรให้ทั้งคู่
สามารถทำความเข้าใจกันได้ด้วยดีแล้วกัน
ทุกฝ่ายก็ต้องให้กำลังใจกันนั่นแหละ

นายกก็พอทราบเรื่องก็ต้องตอบแบบนี้อยู่แล้วนะครับ
คือไม่มีใครที่อยากเห็นทั้งคู่เลิกกัน

ว่าตอนนี้มันมีทั้งความสับสน

ตอนนี้ก็มีเรื่องของสโมสรที่

แต่ว่าเจก็หวังว่าเจต้องไปให้ไกลกว่านี้อีกนะครับ

แล้วกันเราจะไม่ไปไปชี้ทางว่าแบบนี้มันเกิดจากประเด็นอะไร ส่วนเราในฐานะแฟนบอลนะคะก็ให้กำลังใจในเรื่องของผลงานของ